เรื่องของน้ำใจคนในวงการบันเทิงเนี่ยบอกเลยว่ามีมาไม่ขาดสายจริงนะคะ
จากเหล่าศิลปินดาราเขาจะระดมทุนนำเงินบริจาคช่วยเหลือ
แล้วก็เตรียมต้อนรับกับกระแสโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้หูกำลังถาโถมมาอย่างรุนแรง
ตอนนี้ค่ะอเล็กธีรเดชเองออกมาเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะคะ
ให้มาร่วมกันบริจาคเลือดให้กับทางสภากาชาติไทย
เพราะกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตคลังเลือดทุกกรุ๊ปขาดเลือดอย่างรุนแรงค่ะคุณผู้ชม
พร้อมเชิญชวนให้คนที่มีสุขภาพดีไม่มีความเสี่ยงทยอยมาร่วมบริจาคกันได้
ซึ่งทางสภากาชาติไทยเนี่ยเขามีมาตรการดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงแค่ใส่หน้ากากไปดูแลตัวเองให้ดีก็เพียงพอนะจ๊ะ
อกจากนี้ค่ะเกรทวรินทรที่ถือโอกาสวันเกิด ยี่สิบหก มีนาคม
เจมส์จิรายุและบอยปกรณ์มาร่วมทำบุญด้วยการไลฟ์สดพูดคุย
รวมไปถึงเชิญชวนให้ผู้ใจบุญมาร่วมบริจาคเงินเพื่อหารายได้สมทบทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจ
ให้สถาบันบำราชนราดูลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
จริงแล้วคุณเกรทวรินทรเองเนี่ยเขาเกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่าอยากจะนำเงินตรงนี้ไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าและก็ได้มอบเงินก้อนแรกเหมือนเป็นขวัญถุง
ใส่เข้าไปในบัญชีแล้วห้าหมื่นตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบความเคลื่อนไหวว่า
เงินในบัญชีตอนนี้มีตัวเลขเป็นเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมบริจาคเข้าไปติดตามได้ในอินสตาแกรมของคุณเกรทนะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะน้ำใจแต่ละคนเนี่ยหลั่งไหลกันตลอดเลยนะคะ